มาที่เรื่องราวแรงบันดาลใจกันบ้างดีกว่า เขาบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
แล้วเรื่องของสุขภาพเนี่ยเดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องรักสุขภาพ
ด้วยเทรนด์ปี สองพันสิบหก เนี่ยผู้หญิงยุคใหม่ก็ต้องใส่ใจสุขภาพด้วย ค่ะ
พาไปดูคุณยายท่านนี้ค่ะ น้ำหนักร้อยกว่าโลอายุ เจ็ดสิบแปด แล้ว

เป็นชาวอเมริกันกำลังยกบาเบลที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัม
คือไม่ใช่ตัวคุณยายที่หนักหนึ่งร้อย เอ่อ ร้อยกว่าโล แต่ว่าเป็นบาร์เบลที่น้ำหนักร้อยกว่าโล
คุณยายใส่เข็มขัดถ่วงน้ำหนักด้วยใช่ไหม
เท่อะใช่ไหมพี่มิ้นออกกำลังกายบ่อยดูทรงซิยี่ห้ออะไรอะ
ไม่เห็นแต่คุณยายคุณยายท่าถูกทุกอย่าง

ใช่ นี่อะไร deadlift หรือเปล่าท่านี้

ขึ้นลงติดต่อกันสามครั้งแข็งแรงกำยำมาก

คลิปนี้กลายเป็นที่ฮือหาบนโลกออนไลน์ค่ะ
เพราะว่าหลังจากครูฝึกสอนฟิตเน็ตของคุณยายเนี่ย
นำไปโพสต์ในอินสตาแกรมก็มีคนมาชื่นชม

คุณยายกำยำมากๆ

คุณยายไม่ค่อยมีแรงเดินขึ้นบันไดค่ะ
หลานสาวก็เลยพามาเข้ายิม

เคยยกบาเบลที่มีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัมมาแล้ว
เรียกว่าน่าทึ่งต้องขอกดไลค์ให้กับคุณยายรัวๆ

เทรนเนอร์คุณยายคือใครเขาบอกดิฉันที

เรายังอายุเท่านี้อยู่เรายังรู้สึก

ข้างละแปดโลก็ยกได้สามทีดิฉันก็วางแล้วค่ะ
โอ้นะคะ คุณยายแข็งแรงมาก

เชื่อว่าคงไม่ได้อยู่ยกขึ้นได้หรอก

ค่อยเพิ่มขึ้นอยู่ดีจะมายกเป็นร้อยเนี่ย

ในการออกกำลังกายมาเป็นระยะเวลา
สักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะก็ ต้องบอกว่าชื่นชมจริงๆสุดยอดอะ
ใช่ ขอโค้ดคำที่บอกว่า นี่

ควรเป็นค่านิยมใหม่ของสาว ไปค่ะ หลังจากเลิกรายการเดี๋ยวเราสามคน